คุณผู้ชมอีกหนึ่งเรื่องนะผัวก็นั่งดื่มเบียร์กับเหล้าขาวอยู่ที่ระเบียงบ้าน
นอนอยู่ในมุ้งแต่อารมณ์มันค้างอยากดื่มอีก
ปปลุกเมียขอเงินซื้อเหล้าเพิ่มหน่อยยังอยากดื่มอยู่
เขาขายเขาไม่ขายไงผิดกฎหมายไงแต่ไปปลูกเมียเมียไม่ให้
ตลบมุ้งเอาปืนยิงเมียตายเลย เหตุผลแค่นั้นอยากดื่มเหล้าแต่เมียไม่ให้เงินไปซื้อเหล้า แล้วลูกเนี่ยนอนอยู่ข้างเมีย
แต่เมียโดนยิงตายไปแล้ว นะครับตำรวจสภยี่สารนะไปตรวจสอบที่บ้านพักหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่สามตำบล แพรกหนำแดง
อำเภออำภาวาที่สมุทรสงครามครับไปพบร่างนางยุภาพรภูลพิพิษ
อายุสามสิบห้าปีนะฮะเป็นถึงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สาม
ถูกยิงด้วยปืนสิบเอ็ดมมเข้าที่แก้มซ้ายหนึ่ง
นัดทะลุหน้าผากครับ นอนตายอยู่บนที่นอนในมุ้งเนี่ยแหละคุณผู้ชม
แล้วใกล้กันก็มีธนบัตรแบงค์ร้อยอยู่เจ็ดใบแล้วก็ขวดนมสองขวด
ไปสอบถาม หลานของผู้ตายชื่อว่านายชุติพันธ์นพรัตน์เขาบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนายวินัยไทยประดิษฐ์อายุสามสิบสามปีสามีของผู้ตายเนี่ย
นั่งดื่มเบียร์กับเหล้าขาวอยู่ที่ระเบียงบ้าน
ส่วนผู้ตายเนี่ยนางยุภาพรหลับอยู่ในมุ้งกับลูกวัยเก้าเดือน ลูกเก้าเดือนนะครับ
ฝ่ายสามีเปิดมุ้งเข้าไปตื่นหน่อยขอเงินไปซื้อเหล้าหน่อย
แต่ว่าฝ่ายยุภาพรไม่ให้ก็ทะเลาะกันมีปากเสียงกันสักประมาณยี่สิบนาที
จากนั้นได้ยินเสียงปืนดังขึ้นปั้งปั้งสองนัดแล้วเสียงก็เงียบไป
จากนั้นเห็นนายวินัยขับรถพลิกอัพออกไปเลยนะฮะ
ญาติที่บ้านติดกันก็ออกไปดูพบว่านางยุภาพรถูกยิงเสียชีวิตบนที่นอนไปแล้ว
เขาด้าไปมาทีนี้ผมก็เห็นคนตายเขาลุกมาถึงตรงตู้เย็นนั้น
ลุกมาเหมือนแบบมาเที่ยงมาด่าอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเขาขอตังค์ซื้อไปซื้อเหล้าอะไรอย่างเงี้ยอืม
นอนก็นอนครับไอ้ตัวเล็กก็นอนอยู่ข้างเลย
ตอนที่ผมมาเปิดมุ้งมาดู ไอ้ไอ้ตัวเล็กไป
ลูกคนเล็กเข้า พี่สาวของผู้ตายบอกว่าก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงนายวินัยตะโกนขอเงินจากเมียนะฮะ
เพื่อไปซื้อเหล้าแต่ว่าเมียซึ่งเป็นน้องสาวของเขาก็ไม่ให้
ก็เลยมีการตอบโต้กันไปไม่นานนักก็มีเสียงปืนดังขึ้นแล้วเงียบไป
จากนั้นเนี่ยก็มีเสียงรถขับออกจากบ้านจนกระทั่งหลาน
ซึ่งเป็นลูกติดของน้องสาวที่เกิดกับสามีเก่าเนี่ยนะอายุสิบสี่ปีมาบอกว่า
แม่ตายแล้วนะเขาก็เลยโอ้โหตกใจมากก็วิ่งไปดู
ไม่คาดคิดว่านายวินัยน้องเขยจะมาทำกับน้องสาวแบบนี้นะครับ ช่วงมีโควิดเนี่ยค่ะเขาเหมือนกับเขาขายของแล้วเหมือนยอดเขาขายเขาตกลงอะ น้อยได้น้อยลงเขาก็บนบนขายเป็นองุ่น เป็นองุ่นเขารับองุ่นมาจากสวนที่ดำเนินทีนี้เขาก็ขายมายอดมัน
ตกจากที่เคยได้เป็นหมื่นอะมันเหลือเจ็ดแปดพันเขาก็ บ่นประมาณบ่นตัดเพาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยากจะกินเบียร์เมียเขาก็บอกว่าไม่ต้องกินแล้วไม่ได้ตอบ ตอนนี้กำลังล่าตัวนายวินัยนะผู้ก่อเหตุมามอบตัว
เพราะว่าเขาขับรถของภรรยาหลบหนีไปนะครับ